ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ที่นี่ช่วงเมษายนจนถึงมิถุนายนจะมีผีเสื้อออกบิน
โอ้โหผีเสื้อกลางคืนหรือเปล่า?

ไปเที่ยวกันหน่อยไปดูผีเสื้อค่ะคุณผู้ชม
ที่นั่นนะออกมากันละลานตาบินแทบจะแบบชนกันล่ะดูสิ
นี่ผีเสื้อหรือว่าแมงหวี่แมงวันไม่ใช่นะ

ใช่กินแร่ธาตุบนพื้นดินแบบนี้
ใช่ค่ะกินโป่งกินน้ำต่างนี่นะคะ
แล้วก็มีหลายสายพันธุ์เป็นพันตัวเลยล่ะ
อยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
บินวนไปวนมานักท่องเที่ยวก็พยายามจับภาพให้ได้

ก็เล็งกันสุดฤทธิ์เลยนะคะแต่ว่าบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

นายมานะเพิ่มภูมิหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
บอกว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นเทศกาลดูผีเสื้อ
ก็จะมีผีเสื้อนับพันตัวมากกว่าสองร้อยห้าสิบชนิดออกมาบินสยายปีก
โชว์ความสวยงามเกาะกินโป่งกินน้ำหวานอยู่แถวลำทานนี่แหละค่ะ
ซึ่งในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนของทุกปี
นับว่าเป็นช่วงเทศกาลดูผีเสื้อ
แต่จะเจอผีเสื้อมากที่สุดก็คือช่วงเดือนเมษายนนี่แหละค่ะ อืม
เมษายนคุณผู้ชมจัดทริปไปได้เลย
ซึ่งทางอุทยานเขาก็จัดแคมป์นะคะ
ที่จะสามารถเห็นฝูงผีเสื้อบินไปมาได้อย่างชัดเจน
ให้นักท่องเที่ยวได้เก็บความประทับใจไม่รู้ลืมนะคะ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะเห็นความสวยงามของฝูงผีเสื้อเหล่านี้
ไปกันได้เลยนะคะดูกันได้ตลอดทั้งวัน
เพราะผีเสื้อแต่ละชนิดก็จะมีช่วงเวลาในการออกหากินต่างกันไงคุณชนะ
จะมีมากนะในช่วงเวลาเช้าถึงบ่ายก็คือตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสอง
ช่วงนี้ผีเสื้อจะออกมามากที่สุดแสงก็กำลังสูง
เช้าก็จะอากาศดีหน่อยนะคะ
ส่วนใครที่ผ่านไปบริเวณด่านตรวจเขาสามยอดถึงหลักกิโลเมตรที่ สิบ
ก็จะพบผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์ได้ตามสองข้างทางเหมือนกัน

ถือว่าเป็นความสวยงามตามธรรมชาติ
ไป ถ่าย รูป เก็บความประทับใจกันได้ อย่า ไปทำละลิ ละลิกเดี๋ยวออกข่าว

เคยไปนั่งถ่ายแบบนี้ค่ะคุณ
กลับบ้านมาหลังไหม้

คุณมันหายากมากเลยจริง

เราจะถ่ายรูปเนี่ยยังยากเลย
แล้วมันจะมีวิธีการที่จะให้เขามาเกาะนิ้วด้วยนะ
แล้วค่อยทา ทำไง นี่ทำมืออย่างนี้ คือต้องให้เขา
กินอาหารอยู่ก่อนแล้วเราก็จะเอามือไปไว้แบบนี้
มันก็จะตาย เขาก็จะไต่ขึ้นมาบนมือแป๊บเดียวเท่านั้นแหละไปกำลังจะกดถ่ายไป
หลังไหม้จริงคุณดิฉันไปที่แก่งบางรจันทร์
เขาค้อก็เวลาจะถ่ายอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์ที่มันเคลื่อนไหวได้บินได้นี่ก็ยาก